ตอนนี้มาดูสรุปพื้นที่ที่ต้องบอกว่าเป็นสถานที่เฝ้าระวังกันหน่อยนะสามจังหวัดในภาคตะวันออกมีที่ไหนบ้างมีระยอง ชลบุรีแล้วก็จันทบุรีค่ะเขามีการประกาศจุดเสี่ยงที่จะติดโควิด สิบเก้า แล้วให้ทุกคนเฝ้าสังเกตเลยนะคะดูที่ระยองกันก่อนค่ะอืม
ผู้ว่าราชการจังหวัดนายชานะเอี่ยมแสงระบุสถานที่ไว้ตามนี้นะคะบขสเก่า ซุ้มไก่ซอสมบูรณ์ตำบลปากน้ำอำเภอเมือง ตลาดสตาร์ฟิกผับ ซูดผับ ตลาดวัดลุ่ม ตลาดปากน้ำ ตลาดแม่แดง สถานที่ลักลอบเล่นพนันทับมาและสตาร์ฟิตเนสโกลเด้นและสนามบอลบ้านเพ ใครไปในที่เหล่านี้มา

ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีเตือนจุดเสี่ยงเหมือนกันค่ะใครที่ลักลอบเล่นการพนันยังไม่ได้ระบุว่าอยู่ที่ไหนแต่เอาเป็นว่าทุกคนที่ลักลอบเล่นการพนันกักตัวไปเลยนะคะค่ะสถานีขนส่งจันทบุรีด้วยวัดป่าคองกุ้งผู้โดยสารรถตู้สายจันทบุรีระยองร้านกาแฟไมโลในตลาดนายอามแล้วก็ธนาคารกรุงเทพสาขาโรบินสัน

สะอาดแล้วเว้นระยะห่างกันด้วย แล้วถ้ารู้ว่าตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงเนี่ยหยุดตัวเองนะคะอยู่บ้านไว้ก่อนแล้วก็ไปตรวจเพื่อที่จะรับการรักษาด้วยนะคะ อืม